สวัสดีครับคุณปุ้ยครับคุณ บุ๊คครับ

หลังจากนายก ประกาศ ออกโทรทัศน์ ให้ถอยคนละก้าว
คนก็หายใจโล่งอกขึ้นมาเยอะครับว่าสถานการณ์มันน่าจะได้รับจะได้ผ่อนคลายลง
แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏ ตามมากลับกลายเป็นว่า
มีปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิด ความกังวลขึ้นมาอีก
เป็นปรากฏการณ์ที่พรรคพลังประชารัฐ เขาประกาศสนับสนุน นายกรัฐมนตรี
ให้สู้ต่อให้อยู่ต่อให้ครบสี่ปี ไม่ต้องลาออก
อันนั้นก็เป็นวิถีทางทางการเมืองเพราะเขาเป็นพรรค สนับสนุนนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าปรากฏการณ์ที่ มีคนใส่เสื้อเหลืองนัดหมาย มาชุมนุมมาเป็นปรากฏการณ์ที่ถึงแม้ว่า
จะบอกว่ามาชุมนุมเพื่อปกป้องสถาบันซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ
แต่ว่าก็มีคนมองเยอะว่านัยยะของการชุมนุม เป็นการชุมนุมสนับสนุน ฝั่งนายกรัฐมนตรีและฝั่งรัฐบาล

การนัดหมายชุมนุมของของม็อบ
สัญญาณถอยคนละก้าวไม่มีความหมายเลยครับ
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ แล้วเราจะทำยังไงไม่ให้เหตุการณ์ ที่ไม่พึงประสงค์มันอาจจะเกิดขึ้นอีก
โดยหลักการเขาก็มีทฤษฎีของการดำเนินการแบบสันติวิธี แบบการเจรจา ในบ้านเราคนที่ ถ้าเราคุ้นหูคุ้นชื่อคุ้นตากับผู้ที่ดำเนินการเรื่องนี้ ก็คือคนนี้ครับ
พลเอกเอกชัยศรีวิราช ท่านเป็นนักสันติวิธีตำแหน่งของท่านคือผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล สถาบันพระปกเกล้า
อาจารย์อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีฮะอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ครับ ใครควรจะทำยังไงต่อครับช่วงเวลาที่มันมันลักษณะที่มันเกิดเขม็งเกลียวขึ้นมาอีกแบบนี้
เพราะที่จริงแล้วผมว่า ที่คุณสุภาพพูดเนี่ย เอ่อว่านายกบอกว่าให้ถอยคนละก้าวเนี่ย
ครับ มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการส่งสัญญาณ ตอนนี้งานการทำเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ครับ อื
ต้องมาคิดกันดู ครับ
เมื่อกี้คุณสุภาพบอกแล้วว่า เมื่อวานเนี้ย
แล้วก็ออกมาสนับสนุนว่าให้นายกอยู่ต่อให้ครบสี่ปี

จริงสนับสนุนนี่เราไม่ว่า

คุณจะไปแถลงยั่วยุทำไม

เพราะฉะนั้นตรงนี้อีกอันหนึ่งที่สัญญาณที่ดี
รัฐบาลยอมให้เปิดประชุมสภาวิสามัญ นะ ในในช่วงไม่กี่วันนี้ ครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดี ครับ
เพื่อที่จะรับฟังนะ แล้วก็ เออผมเห็นด้วยคุณสุภาพ
วันนี้ ดูเหมือนมันยังไม่ไปสู่ความรุนแรง แต่ว่ามันมีสัญญาณบางอย่าง
ปล่อยปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะไปสู่ความรุนแรงได้แน่นอน
ครับครับ คือกลุ่มปกป้องสถาบันที่ออกมา ครับ
ออกมาแล้วอยู่คนละเวลาอยู่คนละภาคไม่เป็นไร
อืมอย่ามาเจอกันอย่ามาเจอกัน ไอ้นี่ ไปปะทะกันเลย นะ
เมื่อวานนี้ที่รามคำแหง แล้วก็อีกที่หนึ่งที่แยกพญาไท
ครับ มันออกมาปะทะกัน อย่างเงี้ย เชื่อแน่ว่ารัฐบาลก็จะเอาไม่อยู่
ถ้าเกิดความรุนแรง เพราะนั้น ครับ คือครับคือชุมนุมชุมนุมได้
แต่คนละที่คนละเวลาต้องระวังอย่าไปอยู่ในสถานที่เดียวกัน
เหมือนที่รามคำแหงอืม ครับ ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น อันเนี้ย
แต่ผมผมดูสถานการณ์เนี่ย ฝ่าย นักเรียนนักศึกษาเนี่ย
ก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้ว เพราะว่า เท่าที่ติดตามมาเนี่ย ครับ
เขาไม่มีอาวุธ ไม่มีอุปกรณ์อะไร ที่จะออกมาด้วยเพื่อต่อสู้ และ ครับ
อันหนึ่งก็คือว่า เวลาเขาถูกกดดันเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะถอยออกไป เขาไม่ใช่ว่า จะ ครับ
พูดง่ายๆว่าจะไป เอ่อพยายามใช้กำลัง ใช้กำลัง ครับ
แต่ว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยก็มีเมื่อครั้งที่เขาบุกไปที่รัฐสภา
ไม่ใช่โทษฮะ บุกไปที่ รัฐสภารัฐสภาด้วย ทำเนียบ ด้วย ทำเนียบ อ่าฮะ ฮะฮะฮะ
แล้วก็มีการไปกดดันสวสสในขณะนั้น อันเนี้ย
มันเป็นจุดอ่อนของเขา ก็คิดว่า ไม่อยากให้น้องๆทำอย่างนี้ ครับ ฮะ
เพราะว่าถ้าเผื่อทำอย่างเงี้ยไอ้ข้อเรียกร้องที่เราเรียกร้องเนี่ย
มันจะอ่อนออกมาเลยอ่อนออกมาเลย ไม่มีน้ำหนัก ฮะ
ในในทฤษฎีของสันติวิธีเนี่ยเขาจะมีคนกลาง เช่นปัญหาชายแดนภาคใต้
ก็จะมีคนกลางมาทำหน้าที่เจรจาแต่ว่าพอรัฐบาลมีเรื่องขัดแย้งกับกลุ่มที่เรียกว่าราษฎร
มันมีคนกลางไหมอาจารย์มันควรจะมีคนกลางที่จะที่จะคุยกับสองฝ่ายได้ไหม
อย่างนี้ฮะท่านสุภาพ ผมเนี่ยผมเสนอมาตลอด นะ ว่า มันควรจะตั้ง คณะกรรมาธิการวิสามัญ
ไปตามสถานการณ์ทางการเมือง คุณสุภาพคงจำได้
เมื่อครั้งเหตุการณ์ห้าสามห้าสี่ พลเอกเลิศรัตน์เนี่ยอยู่ในคณะกรรมการนั้น
ออกมาพูดคุยกับกลุ่มต่างมันต้องมีคนทำหน้าที่อย่างนี้
และเมื่อมีเหตุมีม็อบ มีการปราบม็อบเนี่ย ต้องลงไปดูสถานการณ์ด้วย
วันนี้มันไม่มีคนทำตรงนี้ ผมเสนอให้ตั้งคณะกรรมการ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ทราบแล้วผมเสนอผ่านพวกสสไป
ได้ทราบว่าเขากำลังเสนอ ขณะนี้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
แล้วขณะนี้จะทำการพูดคุย เช่น อาจจะเชิญตัวแทน
ใครก็ได้ทีมฝ่ายของเยาวชนเนี่ย
มาคุยกันที่สภา ครับ บางคนก็บอกว่าเอาแล้วจะเชิญใคร
ใครจะเป็นหัวหน้า อืม ผมผมก็อยากจะบอกว่า ในเรื่องเหตุการณ์ภาคใต้เนี่ย
เราก็ไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าใหญ่ อืม แต่เราก็ไปคุยกับกลุ่มต่างๆ อย่างที่เราทำ
เราก็ทำแบบนั้นแหละ แต่ก่อนแต่ก่อนเขาก็ไม่คุยกัน ระยะหลังเขายอมยอมจัดตัวแทนมาคุย ครับ
มันดีกว่าไม่คุย แล้วก็ลองไปดูที่ไหนที่มันเกิดเหตุ
อาจจะถึงขั้นสงครามเนี่ย ก่อนสงคราม ระหว่างสงคราม สงครามจบแล้วเนี่ย ล้วนแต่เป็นการพูดคุยทั้งหมด
ไม่ใช่ปล่อยนิ่งเฉยปล่อยเวลาไปเรื่อย มันไม่ได้
ในคณะกรรมการว่า ขออย่าออกมาได้ไหม อืม ขออย่าขออย่าเราพูดกันในเนี้ยในเวทีของสภาอย่าไปออกตามท้องถนน
เราก็พูดคุยกันในนั้น ผมเชื่อแน่ ถ้าเผื่อมีขนาดเนี้ย สุดท้ายเด็กๆเนี่ยจะตัดตัวแทนมาพูด อืม
ครับ แล้วบอกให้มาเสนอเลยว่า สิ่งที่น้องๆต้องการเนี่ยคืออะไรบ้าง
ครับเอาละอาจารย์พอพอพอเห็นภาพพอเห็นภาพผมก็เกรงใจอาจารย์เดี๋ยว ซุ้มเสียงตอนนี้แหบๆหน่อยนะ

ใช่เอาเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่อาจารย์นี่พอเห็นภาพแล้วนะขอบพระคุณอาจารย์ครับ

พลเอกเอกชัยศรีวิราชข้อเสนอคือ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งในสภา มาจากฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทำหน้าที่คล้ายๆคนกลาง
เชิญทั้งฝ่ายผู้ชุมนุม เชิญทั้งฝ่ายรัฐบาลหรือจะเชิญฝ่ายที่เรียกว่า เสื้อเหลืองด้วยก็ได้ มาคุยกัน
จะทำหน้าที่เป็นคนกลางดีกว่าไม่มี
เพราะขณะนี้คู่ขัดแย้งก็คือรัฐบาลกับฝ่ายผู้ชุมนุม ราษฎร หรือ กลุ่มมวลชนที่จะเรียกว่าคณะปลดแอกหรืออะไรก็แล้วแต่
ฉะนั้นข้อเสนอของอาจารย์เอกชัยคือต้องมีคนกลาง
คนกลางคือคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งที่สภาตั้งขึ้นมีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและก็อาจจะมีบุคคลนอกเข้ามาทำหน้าที่เป็นคนกลางในสถานการณ์อย่างนี้
นี่ก็ลองดูว่าข้อเสนอนี้จะได้รับการตอบสนองมากน้อยแค่ไหนครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ